กรุงเทพมหานครนั้นแสดงความมั่นใจว่า
จะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศที่บริเวณลานคนเมืองในขณะนี้
แต่ว่าขณะนี้ยังไม่มีการติดตั้งค่ะ
เราสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะคะก็บอกว่า
ที่จะมีการติดตั้งในคืนนี้แหละค่ะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนที่ชื่นชอบพักของตัวเอง
เข้ามาในส่วนของการที่จะเชียร์ทีมที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ
ขณะเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมในเรื่องของการอำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่เขตพญาไทกันก่อน
ซึ่งนางสิริวัลศิระมุจรินผู้อำนวยการสำนักงานเขตพญาไท
ในสองแขวงนะคะก็คือแขวงพญาไทยสี่สิบหน่วย
แล้วก็แขวงสามเศษในสี่สิบหน่วย
ซึ่งขณะนี้บอกว่ามีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ส่วนหีบบัตรเลือกตั้งมีการจัดเก็บไว้ภายในอาคารสำนักงานเขต
แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จากนั้นในวันพรุ่งนี้ก็คือสิบสี่พฤษภาคมเวลาห้านาฬิกา
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยแล้วก็ตำรวจที่รับผิดชอบ
ก็จะเข้ามารับหีบและบัตรลงคะแนน
เพื่อ ขนไปยังหน่วยเลือกตั้งที่รับผิดชอบนะคะ
ซึ่งนางสิริวัลยอมรับว่ากังวลเรื่องของสภาพอากาศ
ที่อาจจะร้อนอบอ้าวหรือว่ามีฝนตกลงมา
จึงมีการสั่งการให้เตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

ไปฟังเสียงของคุณสิริวัลค่ะ นะคะ
วันนี้ก็ จัดของลงหีบนะคะพวกบัตรเลือกตั้ง
และวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ
วันนี้เราก็พร้อมค่ะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
เราก็เป็นห่วงมากนะคะซึ่งทางเขตเองเนี่ย
เราก็จะมีผ้าใบให้ในการป้องกันนะคะในเรื่องของฝน
รวมตลอดถึงวัสดุอุปกรณ์โดยเฉพาะบัตรเลือกตั้งนะคะ
แล้วก็บัญชีรายชื่อเนี่ยจะเตรียมถุงพลาสติกใบใหญ่

ตลอดจนเราตั้งเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็น
เป็นหน่วยชุดใหญ่ที่จะออกไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ
สอดคล้องกับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เพื่อดูความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง
ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในวันพรุ่งนี้
พบว่าหลายพื้นที่นั้นมีการเตรียมความพร้อม
สำหรับอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
โดยมีการตั้งเต็นท์เตรียมเก้าอี้
รวมไปถึงบอร์ดติดประกาศการเลือกตั้ง

แล้วก็การประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขต
โดยนำเอาพลาสติกมาคุมไว้เพื่อป้องกันฝน
ที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้
เพราะว่าค่ำวันนี้มีพยากรเหมือนกัน
ว่าอาจจะมีฝนตกลงมาได้ค่ะ
ไปดูเรื่องของการทุจริตในเรื่องของการเลือกตั้งบ้างนะคะ
ขณะที่ศูนย์อำนวยการขณะที่ศูนย์อำนวยการ
รักษาความปลอดภัยแล้วก็ความสงบเรียบร้อย
การจัดการเลือกตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พบการซื้อสิทธิ์ขายเสียงสามรายแล้วนะคะตอนนี้
โดยทางด้านของพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์
ในฐานะโฆษกศูนย์เปิดเผยนะคะว่า
ตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาคมจนถึงวันนี้สิบสามพฤษภาคม
สามารถจับกลุ่มดำเนินคดีผู้กระทำความผิดฐานซื้อเสียงได้แล้วสามราย
ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็จังหวัดพิจิตรนะคะมีคลิปที่ปล่อยมาในโลกโซเชียลก็คือ
ความผิดฐานซื้อเสียงนั่นเอง
โดยจับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางเป็นโพยรายชื่อ
มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะแล้วก็มีเงินสด
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนสถิติคดีเกี่ยวกับเรื่องของการทำลายป้ายหาเสียง
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบัน
ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลรับแจ้งทั้งหมด สี่สิบห้า ราย
แล้วก็ดำเนินคดีเสร็จสิ้น สิบหก รายอยู่ระหว่างการสอบสวนอีก ยี่สิบเอ็ด รายค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะคะที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะให้ประชาชนมาร่วมสังเกตการณ์
การเลือกตั้งสังเกตการการนับคะแนน
เพื่อร่วมเชียร์พักที่ตัวเองชื่นชอบ
ขณะเดียวกันจะเห็นว่าสาราว่าการกรทมแห่งนี้
ก็มีหน่วยเลือกตั้งของเขตพระนครสองหน่วยด้วยกัน
มีผู้ใช้สิทธิ์จำนวนมากก็มีการเตรียมอำนวยความสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ
ดิฉันวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันนะคะ รายงานมาจากศาลากลางกรุงเทพศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ

ส่วนคุณเนติชาวนักข่าวของเราอีกหนึ่งคนครับ
ไปสำรวจที่อาคารกีฬาเวทสองศูนย์เยาวชนกองกรุงเทพมหานคร
หรือว่าศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
เจ้าหน้าที่กปนเขตเลือกตั้งที่ หก พญาไท แปดสิบ หน่วยครับ
และดินแดง หนึ่งร้อยสามสิบหก หน่วยมาตรวจรับเต็มพื้นที่เลย

ผู้อำนวยการเขตดินแดงบอกว่าหลังจากกปนตรวจรับ
ก็จะฝากเก็บไว้ที่อาคารกีฬาเวทสองซึ่งมีวงจรปิด
ตำรวจเทศกิจจะเฝ้าดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พรุ่งนี้ตีสี่ตีห้าเจ้าหน้าที่จะมารับไปยังหน่วยเลือกตั้ง
เตรียมความพร้อมสำหรับหน่วยเลือกตั้งเขตดินแดง
บางจุดเนี่ยเอาพลาสติกมาเตรียมกันฝนแล้วนะครับ

เพราะอยู่ในพื้นที่สูงกับใต้ถุนอาคาร
เฉพาะเขตดินแดงนั้นยังไม่ได้มีการร้องเรียนเรื่องใดๆเข้ามา
เจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยมีความพร้อมมากครับ

เพราะว่าอบรมกันไป สาม รอบครับ
ติวเข้มกันหมดเลยซึ่งส่วนนั้นแต่งวดนี้ไม่มีซอง นะครับไม่น่ากลัวนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ กลัวกังวลอย่างเดียว กลัวคนเนี่ยมาใช้เยอะนะครับแล้วนะแต่ก็จ
ขอให้มาใช้สิทธิ์กันเยอะนะครับ
เราพร้อมเราทำงานด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสนะครับเพราะฉะนั้น ทุกอย่างเราตรวจสอบได้นะครับขอบพระคุณครับ เพราะว่าประชาชนสามารถมั่นใจได้

นอกราชอาณาจักร สามสิบสาม เขตของกรุงเทพอะครับ
เก็บรักษาไว้ในห้องมั่นคง

ก่อนที่กปนจะรับไปในวันพรุ่งนี้

เขตเนี่ยเมื่อช่วงหกโมงเย็นอย่างที่เห็นครับ

และจะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าดูอยู่ด้านหน้านะครับ

ก็มีการนำเต็นต์มากางเต็มพื้นที่
นำกระดานดำโต๊ะเก้าอี้จัดเตรียมไว้
ผ้ายางเนี่ยคลุมไว้รอบเต็นต์นะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะเตรียมแบบนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยมาจัดสถานที่อีกทีพรุ่งนี้

กลัวเดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆจะเสียหาย

บอกว่าส่งมอบอุปกรณ์ให้กับกปนครบแล้วทุกหน่วย

รองรับผู้มาใช้สิทธิ์ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หน่วย
และพร้อมอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่นะครับนี่นะฮะ
อยากให้มั่นใจเรื่องเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งล่วงหน้า

ขอให้มาใช้สิทธิ์กันเยอะครบทุกคนด้วยวันพรุ่งนี้

สรุปอีกครั้งย้ำแบบนี้
ห้ามถ่ายเซลฟี่ในคูหาหรือถ่ายรูปบัตรเลือกตั้ง
ใส่เสื้อที่มีรูปโลโก้พักการเมืองสัญลักษณ์ของผู้สมัครนะฮะ
ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลในเขตเลือกตั้ง
ห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากเขตเลือกตั้ง
ห้ามทำเครื่องหมายที่อันเป็นที่สังเกตในบัตรเลือกตั้ง
ห้ามแสดงบัตรเลือกตั้งให้ผู้อื่นเห็น
ห้ามซื้อเสียงเพื่อลงคะแนนเสียงหรืองดเว้นไม่ให้ลงคะแนน
และข้อสุดท้ายครับห้ามเล่นพนันเกี่ยวกับผลของการเลือกตั้ง
ย้ำนะครับไปใช้สิทธิ์กันพรุ่งนี้ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ